ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

วิกฤตเกมต่อชีวิต

หากครอบครัวต้องตกอยู่ในภาวะวิกฤตที่ลำบาก
ผมเชื่อว่าเด็กหลายคน

อย่างเช่นครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้ครับ
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ

ครอบครัวก็เริ่มลำบากลงค่ะ
สำหรับนาข้าวที่พ่อแม่กู้เงินมาลงทุนก็โดนน้ำท่วมจนหมด

บ่มีรายได้จักบาท
ถึงหนูยังเด็กหนูจะดิ้นลน
พยายามช่วยครอบครัวทุกอย่าง
เพื่อให้ครอบครัวหนูมีชีวิตอยู่รอดต่อไปค่ะ

น้องชื่อกันค่ะ

มีอาชีพก่อสร้าง

ก็ไม่ให้หนูลำบากเลยค่ะ

บางทีก็ช่วยหนูทำกับเขาค่ะ
เวลาพี่การทำกับข้าวผมจะช่วยติดเตาครับ
พอผมติดเตาเสร็จแล้วพี่การก็มาผัดกะเพราทำกับข้าวครับ
น้องการเขาทำผัดกะเพราไก่อร่อยมาก
ตอนผมอยู่ป .สี่ น้ำหนักแค่ สี่สิบห้า เองครับ
ตอนนี้ผมน้ำหนักหกสิบกว่าแล้วครับ
ที่ผมอ้วนขึ้นเพราะผัดกะเพราพิการแหละครับ
นอกจากพ่อแม่จะทำงานก่อสร้างแล้วพ่อแม่ก็จะไปทำนา
เวลาทำนาก็ต้องไปกู้เงินเข้ามาลงทุนค่ะ
กู้เงินเข้ามาสองหมื่นมาซื้อปุ๋ยใส่ข้าวแล้วก็มาไว้ซื้อกินครับ
พอทำนาก็ไม่ค่อยได้เงินเท่าไรก็น้ำท่วมเขาก็ไม่ค่อยได้ค่ะ
มันจมไปเมืดนะคะที่เราลงทุนมาที่เราไปหว่านไปไถไปไปทำรุ่นเขาไปอะไรเนี่ยค่ะ
มันก็ไปก็น้ำหมดกันนี่ค่ะ
ผมก็เครียด ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขานะครับ
ทุกวันนี้ยังติดหนี้เขาอยู่สองหมื่นห้าครับ
ต้องดิ้นลนหาส่งดอกก็ปีละสี่พันครับ
ชีวิตผมไม่ไม่ชอบเป็นหนี้ใครครับ
ถ้ามีก็กินไม่มีก็ไม่กินครับ
เวลาไม่มีงานในไร่ในนาพ่อก็จะไปห
หวานแหตามคลองค่ะ
เวลาพ่อไปหว่านแหหนูก็กันชอบไปเล่นน้ำแล้วก็ไปช่วยพ่อค่ะ
บางทีก็ไปช่วยปลดป่าค่ะ
ไปเอาป่าใส่กระชังให้พ่อค่ะ
ผมไปช่วยพ่อเอาปลาออกจากแหพอช่วยเสร็จแล้วผมก็จะได้เล่นน้ำด้วยครับ
เวลาแฟนหาปลามาได้เยอะก็แบ่งไว้กินแล้วก็เอาไปขายด้วย

บางทีขายปลาได้สามสี่ร้อย
ช่วงทำงานได้ครอบครัวก็ไม่ขัดสนอะไรก็ดีขึ้นจ้ะ
เมื่อสามปีที่แล้วแม่ก็มาล้มป่วยค่ะ
เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
อาการเริ่มแรกก็เริ่มชาแขนค่ะ

ขึ้นมามันชาแขนชาขา
ตอนมันชาน่ะมันชาสี่ตัวเลยจ้ะ
มันชาเมื่อสี่ตัวฝั่งฝั่งซ้าย
ตอนนั้นจับช้อนกินข้าวก็ไม่ได้จ้ะ

หมออนามัยบอกว่าหวานต่ำให้นอนอมคอฟฟี่ที่อนามัย
แม่ขอเขามานอนที่บ้านค่ะ

แม่เดินลากขาเลยพ่อชวนไปหาหมอค่ะ
หมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
ตอนที่หนูเห็นแม่ล้มป่วยก็สงสาร
กลัวแม่จากพวกหนูไปก่อน
พวกหนูยังเรียนไม่จบป หก เลยแม่ก็ที่จากไปแล้ว
หมอก็รักษาให้ยากินให้ไปทำกายภาพควบกันจ้ะ
อยู่โรงพยาบาลสองวันแล้วก็ให้กลับมาทำที่บ้าน
แล้วหมอก็นัดไปพบเรื่อย
พอกลับมาอยู่บ้านแม่ก็เริ่มทำกายภาพบำบัดเอง
แล้วก็มัดขาแล้วก็เดินอ้อมบ้าน

ออกกายภาพบำบัดให้เขา

ไหนจะไปทำงานนอกบ้านไหนจะดูแลแฟนด้วยครับ
ก็รู้สึกว่าตัวเองมาเพิ่มภาระให้เขา
แต่ก่อนเคยทำคู่กันสองคนเราต้องมายุดชะงักทำ
ก็รู้สึกว่าเป็นภาระมาก
มากจนบอกแฟนว่าถ้าไม่ไหว
ก็กลับบ้านแกไปซะ
ตอนนั้นก็คิดว่าถ้าว่าเรากลับบ้านไป
ลูกเราจะอยู่ยังไงครับ
ทีนี้ก็มานึกสงสารเขานะครับ
เวลาเขามีความทุกข์เราก็ต้องอยู่ช่วยเขาครับ
ตอนนั้นก็คิดแต่ว่าเราต้องสู้เราต้องทำให้ได้
ลูกก็ยังช่วยผัวก็ยังช่วย
ช่วยเราทุกอย่างเราก็เลยต้องสู้
ต้องทำให้ตัวเองเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้
ทุกวันนี้แม่ก็ทำงานหนักไม่ค่อยได้
เพราะว่ามือมันไม่ค่อยมีแรงค่ะ

และไม่ได้ไปหาปลาพ่อก็มาทำขนมดอกจอกขายค่ะ
คือขนมดอกจอกที่ว่าผมทำเป็นย่าสอนมาครับ
ตอนทำขนมดอกจอกผมก็มีหน้าที่ผสมแป้ง
หนูก็ทอดสลับกันทอดค่ะ

ผมทำไม่ค่อยเก่งครับ แต่พี่การทำเก่งกว่า
พอทำขนมเสร็จแล้วผมก็จะขี่จักรยานไปขายกับพี่การตามหมู่บ้านครับ
เวลาเอาขนมดอกจอกไปขายก็บางทีก็ขายไม่พอกัน

กำไรสามสี่ร้อยก็พอเอาไว้ไปซื้อกับข้าวให้หนูไปโรงเรียนค่ะ
ขนมดอกจอกพ่อผมอร่อยจริงๆครับ
ทำทีไรผมกินทีละสามสิบสี่สิบอันเลยครับ
ทุกวันนี้หนูก็ฝันว่าหนูอยากได้เงินไปต่อรถพ่วงข้างให้พ่อค่ะ
พ่อจะได้เอาไปหาปลาสะดวกค่ะ
ถ้าว่ารถมันมีพ่วงข้างแล้วมันก็ใส่ของได้หลายอย่าง
เช่นแหอุปกรณ์หาปลาทุกชนิด
ทุกวันนี้จะลำบากเพียงไหนผมก็ทนเพื่อลูกเพื่อเมียครับ
จะไม่ยอมท้อจะสู้ต่อไปครับ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของน้องการจากจังหวัดนครราชสีมาครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ครับ
เมื่อก่อนนี้พ่อแม่เป็นสองแรงแข็งขันเลยพ่อทำอะไรฮะ
ทำอาชีพก่อสร้างครับ

พ่ออยู่แผนกอะไรฮะในก่อสร้าง

เป็นกรรมกรขนอิดขนทรายให้เขาค่ะขนปูน
เด็กน้อยอะน่ารักเชียวหนูอยู่บ้านหนูเตรียมทำอาหารด้วยเหรอลูก

ว่างจากก่อสร้างเนี่ยทำนาด้วย

เห็นบอกว่าไปกู้เงินกันมา
ใช่ครับกู้มาสองหมื่นครับมาลงทุนทำนาครับ
ในสองหมื่นเนี่ยก็คืออยู่ในการทำนาทำอาชีพของเรา
น้องการเวลาไปทำนาลูกหนูไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรบ้างลูก
ก็พ่อถอนกล้าพวกหนูก็ไปหาบมาแล้วก็มาวางไว้ให้แม่ค่ะ

ทางยาครับ แล้วก็ดำนาครับ
นาปีนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเก็บเกี่ยวแล้วจะได้เงินสักเท่าไหร่ครับต่อปี
ขายปีนึงก็จะกำไรสองหมื่นสามหมื่นนะจ๊ะ
ผมเชื่อเลยว่าชาวนาทุกคนมีความหวังมากกับนาปีนี้
เพราะซ้ำกรรมซัดคุณผู้ชมจ๋า
น้ำมาข้าวในนาเนี่ยน้ำท่วมหมดเลย

เห็นข้าวแล้วน้ำท่วมอย่างนั้นน่ะ รู้สึกยังไงบ้างครับ?
รู้สึกเสียใจครับ อีกประมาณเดือนนึงครับที่เก็บเกี่ยวได้
มันกำลังเริ่มตั้งทองแล้วครับ
แล้วทีนี้น้ำมาก็เปื่อยหายไปหมดเลยครับ
น้องการเสียดายไหมข้าวเราเป็นอย่างนี้ ค่ะก็ช่วยแม่ทำทุกอย่างค่ะก็บอกแม่
ชาติน้ำไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนอะค่ะ นาคนอื่นก็เป็น
ใช่เป็นแค่นาเราค่ะ โถแม่คุณลูก พอได้ฟังลูกบอกอย่างนั้นแล้วแม่รู้สึกไงบ้างครับ?

ให้กำลังใจเราค่ะให้เราสู้ต่อไปจ้ะ เห็นบอกพ่อเครียดมาก
เครียดเรื่องเป็นหนี้ ครับเกิดมาไม่เคยเป็นหนี้คนนะครับ
นั่นหมายถึงว่าตั้งแต่เกิดมานี่คือเพิ่งจะเริ่มกู้เนี่ยนะครับ
กู้มาแล้วก็มีความหวังอะ พ่อต้องส่งเขาเป็นปีหรือว่าเป็นเดือนครับ ครับ
เป็นปีครับปีละสี่พันครับ เห็นบอกว่ากังวลมากจนขนาดแบบถึงก็นอนไม่หลับเลยเหรอครับ
ครับก็มีอยู่หลายคืนอยู่ครับ ตอนนี้พ่อก็คือมีอีกรายได้หนึ่งก็คือมาจากการจับปลาเหรอครับ
ครับไปขายตามหมู่บ้านครับให้ลูกสาวกับลูกชายไปขายครับ
ขายหมดทุกวันไหมลูก บางวันก็ขายหมดค่ะบางวันก็เหลือกลับมาค่ะ
ต๋อยเองอะจริงแล้วเป็นเป็นแรงอีกแรงหนึ่งแต่แม่ก็มามีโรคประจำตัวถูกไหมฮะ
ค่ะ เส้นเลือดในสมองตีบนะจ๊ะเป็นมาสามปีแล้วจ้ะ เป็นอะไรนะฮะ
การตอนที่แม่เข้าโรงพยาบาลตอนนั้นหนูตกใจไหม ก็ตกใจค่ะพ่อพาไปเยี่ยมแม่
แบบว่าน้ำตามาจากไหนก็ไม่รู้มันไหลออกมาแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้ไปไหนแม่ก็อยู่นี่แหละ
แม่ครับพอกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วตอนนั้นอาการมันเป็นยังไงบ้างครับแม่
ก็ชาแขนชาขาขยับอะไรไม่ได้เลยจ้ะหมอเลยให้กินยาแล้วก็ให้มาทำกายภาพบำบัดนะจ๊ะ
คือมันชาแล้วมันลุกเดินไม่ได้เลยเหรอคะ ข้างไหนนะคะแม่ จ้ะลุกเดินไม่ได้จ้ะมัน
นี่จ้ะคางนี่จ้ะมันชาไปเมิดนะจ๊ะ เวลาแม่กินข้าวกินปลา
เข้าห้องน้ำห้องท่าทำไงอะครับ การกับกันช่วยพยุงไปจ้ะ
ต้องมาป้อนข้าวป้อนน้ำจ้ะตอนนั้นแล้วเขาก็ไปโรงเรียน
ถ้าพ่ออยู่พ่อจะช่วยทำจ้ะ น้องการแล้วหนูให้กำลังใจแม่ไงบ้าง
ก็บอกว่าเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ค่อยทำกายภาพบำบัดไปก็อาจจะมาเดินได้
ก็บอกแม่อย่างนี้ค่ะ พ่อล่ะพ่อให้กำลังใจยังไงบ้าง
ผมก็บอกว่าสู้ เวลากลับมาบ้านก็นวดแขนนวดขาให้เขาครับ
พอเวลาก็หาข้าวหาอะไรให้เขากิน เขาบอกว่าเขาก็ไปทำงานข้างนอกมา
กลับมาเหนื่อยนะพ่อเนอะ แต่ว่าพอมาเห็นแม่เข้าก็มาบีบมานวดให้อีก ครับ ใช่ครับ
เห็นบอกว่ามันมีเหตุการณ์อยู่วันที่แม่นอนร้องไห้เลยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ที่ติดเตียงเหมือนลุกไม่ได้ขยับไม่ได้
ตอนนั้นในใจเราคิดยังไงคะรู้สึกยังไง
รู้สึกเสียใจจ้ะที่ตัวเองมาเป็นภาระให้ครอบครัว
เพิ่มภาระให้เขาอีกก็เสียใจมากจ้ะ
บอกแฟนว่าถ้ามันหลับไม่ไหวภาระมันมาก
ก็บอกให้แฟนกลับบ้านเขานะจ๊ะ
พ่อตอนที่เขาบอกว่าพ่อกลับบ้านไปเถอะรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกเสียใจแล้วก็เป็นห่วงลูก
กลัวมีคนไม่มีคนดูแลลูก
แล้วพ่อตอบแม่เขาไปว่าไงฮะ
ฉันไม่กลับหรอก เพราะว่าฉันห่วงแก
ขอบคุณที่ห่วงกัน
ฉันก็ห่วงแกฉันก็รักแก

เป็นกำลังใจให้แกตลอดไป

แล้วอาการมันดีขึ้นไหมครับแม่

เห็นลูกกับแฟนช่วยก็มีกำลังใจต่อสู้จ้ะ
เพื่อให้เราช่วยเหลือตัวเองได้
ไม่ต้องเป็นภาระอะไรมากมายอะจ้ะ
ระหว่างที่ป่วยแล้วเนี่ยก็คิดพยายามที่จะคิดว่า

พยายามทำอะไรครับช่วยเหลือครอบครัว
เขาจ้างทำรุ่นเขาก็ไป
จ้ะ เขามาสอนถักหมวกก็ถักจ้ะ

คุณผู้ชมวันนี้มีมาโชว์ให้ดูด้วยนะครับ

ใบหนึ่งเนี่ยแม่แม่ใช้เวลาทำนานไหม

สามารถเข้าไปดูได้นะครับที่เพจเกมต่อชีวิตเรานะครับ
ขอเป็นสื่อกลางให้กันแล้วกันอะพอคุณแม่ทำแล้ว
ในตอนนี้เห็นบอกว่าหนึ่งอาชีพพ่อทำขนมเป็นด้วย
ครับ ครับ ขนมดอกจอก ทำไมถึงคิดมาทำขนมดอกจอกครับ
ก็คิดว่าไม่มีรายได้เราก็ทำขนมขายครับ

มีลูกสาวกับลูกชายครับที่ว่าช่วยทำ

บางทีก็ทอดค่ะสลับกันกับพ่อทอด
แล้วก็บางทีก็ช่วยแม่หยิบใส่ถุง

แต่นะนู่นน่ะถ้าไม่ผ่านคนชิมนะฮะ
จำหน่ายไม่ได้นะคุณผู้ชม
ใครเป็นคนชิมเยอะที่สุดครับลูก

ทอดบางทีทอดไปด้วยก็กินไปด้วยค่ะ
ไปสักกี่ชิ้นได้ลูกสูงสุด

พ่อหนูทำอร่อยจริงไหมลูกกัน

น้องการแล้วตอนนี้น้องการช่วยทางบ้านหารายได้เสริมใช่ไหมลูก

วันก็ได้ร้อยห้าสิบถ้าวันไหนเขาขายดีเขาให้วันละร้อยค่ะ
เอาเวลาที่ไหนไปช่วยเขาขายอะ
เสาร์อาทิตย์ค่ะ ช่วงปิดเทอมก็ไปช่วยเขาขายค่ะ
แล้วหนูเอาไปไหนลูกเงินค่าจ้าง
แบ่งให้แม่ไว้ซื้อกับข้าวแล้วก็ส่วนหนึ่งไว้เติมน้ำมันรถไปโรงเรียนค่ะ

ภูมิใจจ้ะที่เขาหาได้เขาก็เอามาให้จ้ะ
การลูกที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้จริงแล้วถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตหนูจะเอาทุนไปทำอะไรคะ

พ่วงข้างเนี่ยสำคัญยังไงกับครอบครัวของเราลูก
ถ้าต่อรถพ่วงให้พ่อได้ก็พ่อจะหาเอาของไปหาปลาได้เยอะขึ้นค่ะ
มันใส่อุปกรณ์ได้หลายอย่างนะครับ
อย่างเช่นแห แล้วก็กระชังขังป่านะครับ
กระมังลูกใหญ่ๆก็ใส่ไปได้นะครับ
เห็นด้วยนะครับเพราะว่าจริงแล้วมันคืออาชีพที่ตอนนี้ทำแล้วพอที่จะได้เงินเข้ามาในครอบครัว
จะเป็นร้อยสองร้อยก็ดีแต่ให้มันได้เข้ามาเถอะเนาะ

เอาล่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวในการสู้ชีวิตมากเลยนะครับ
เคยถ่ายมีภาพครอบครัวติดไว้มั่งไหมที่บ้านเรา ไม่ไม่เคยครับ วันนี้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับมีภาพครอบครัวไว้ให้ กับครอบครัวน้องการนะครับเป็นภาพ

เอเชื่อนะลูกว่าเวลาที่ได้ดูภาพครอบครัวมีรอยยิ้มแบบนี้
จะเติมความสุขให้กับครอบครัวได้
และเชื่อเลยว่ามันเป็นที่ละลึกที่ภาพความทรงจำที่ดีนะครับ

จริง
คุณผู้ชมครับ ลูกคือหัวใจของพ่อแม่ แต่ถ้ามีลูกดีก็ยิ่งทำให้หัวใจของพ่อแม่นั้นแข็งแรงและแข็งแกร่งพร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรคที่เกิดขึ้น
ช่วงหน้านะครับเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องการจากจังหวัดนครราชสีมา ให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

ครับคุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญนะครับ
ที่ครอบครัวของน้องการจากจังหวัดนครราชศรีมา
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้เตรียมตัวมาดีไหมครับครอบครัวครับ ดีค่ะ ดีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญน้องการมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
อาจารย์คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องนะลูกนะ
ในห้าเรื่องนี้น้องการมั่นใจเรื่องไหนหนูตอบเรื่องนั้นนะลูก
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้เรื่องที่หนึ่งขนมดอกจอก
เรื่องที่สองอำเภอพิมายเรื่องที่สามภาษาไทยระดับชั้นปหก
เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าวัยพฤษเพชรสุพรรณ
ขอเลือกตอบบ้านของเราค่ะ เรื่องบ้านของเราครับ
บ้านของเราหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วลูก ตั้งแต่น้อยค่ะ
หมอนใบนี้เป็นหมอนของใครครับ น้องกัน ของน้องค่ะ ค่ะ
ที่ลายหมอนนี้จะตีตารางเป็นช่องเอาไว้
แล้วภายในช่องเนี่ยจะมีตัวการ์ตูนต่างนะครับ
คำถามอยู่ตรงนี้แหละครับที่เราปิดเป็นสีขาวเอาไว้
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมค่ะ
ภาพหน้าลิง อยู่ในตำแหน่งที่เท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่งตำแหน่งที่หนึ่งตัวเลือกที่สองตำแหน่งที่สอง
ตัวเลือกที่สามตำแหน่งที่สามและตัวเลือกที่สี่ตำแหน่งที่สี่ครับ
ขอเลือกข้อสามตำแหน่งที่สามค่ะ ที่หนูนึกนึกดูนะคะ มีไก่ มีลิง
แล้วก็มีอะไรไม่รู้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มค่ะหนูเห็นผ่านๆตาค่ะ
เลยตอบลิงว่าอยู่ตำแหน่งนั้นค่ะ ตัวเลือกที่สามตำแหน่งที่สามครับ
มั่นใจไหมเนี่ย ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ค่ะ
แต่ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับลูก เสร็จแล้วน้องการจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป ค่ะ
พ่อค่ะ คุณพ่อนะครับ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับพ่อกง
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องขนมดอกจอก
เรื่องอำเภอพิมายเรื่องภาษาไทยระดับชั้นปหก
เรื่องวัยพฤษเพชรสุพรรณ วัยพจน์เพชรสุพรรณค่ะ
วัยพฤษเพชรสุพรรณนะลูกนะ เอาละไม่รู้นะครับ ค่ะ
อาจจะเป็นแฟนเพลงก็ได้ขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญพ่อกงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อ ลูกเลือกให้ตรงกับใจไหม ไม่ตรงครับ
ตอบได้เร็วว่าไม่ตรงครับ
แล้วใส่หัวด้วยนะ ไม่รู้แหละแต่ลูกเลือกให้แล้วนะครับพ่อครับ
เคยได้ยินเพลงพ่อวัยพฤษบ้างไหมดีกว่า
เคยได้ยินครับ อย่างเช่นเพลงอะไรบ้างครับพ่อ
ลาบวชครับ ได้ยินเพลงพ่อวัยพจน์มาตอนนั้นพ่ออายุเท่าไหร่
พ่อกงอะ อายุสิบห้าครับ ประมาณสิบห้า
ก็วัยพฤษลาบวชยังอยู่ใช่ครับก็ยังยังกระหึ่มอยู่มากเลยนะครับ
คำถามเกี่ยวกับพ่อวัยพฤษจริงนะ
สมาธิดีดีแล้วกันเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปัจจุบัน วัยพฤษเพชรสุพรรณอายุเท่าไร
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดสิบแปดปี
ตัวเลือกที่สองเจ็ดสิบเก้าปี
ตัวเลือกที่สามแปดสิบปีและตัวเลือกที่สี่ แปดสิบเอ็ดปี
ข้อสองเจ็ดสิบเก้าปีครับที่จริงอะคนที่ชอบไวโพสคือแม่ต่อย
แต่ผมเองก็รู้จักวัยพฤษเลือกตอบอายุเจ็ดสิบเก้า
เพราะว่าคิดว่า พ่อวัยพจน์ไม่ถึงแปดสิบครับ
ตัวเลือกที่สองเจ็ดสิบเก้าปีครับ
ตอนนี้พ่อกงยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
เหลือน้องกันกับแม่ต๋อย
เอา กันครับ
น้องกันนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องกัน
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องขนมดอกจอก
อำเภอพิมายภาษาไทยระดับชั้นปหก

อำเภอพิมายนะครับ ขอให้โชคดีครับ ครับ
ขอเชิญน้องกันมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อำเภอพิมายหนูเกิดที่นี่ไหมลูก

ประสาทหินพี่มายรู้จักไหมลูก

อันนี้เกี่ยวกับพี่มายโดยตรงเลยสมาธิดีดีนะน้องกันนะ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำใดไม่อยู่ในคำขวัญประจำอำเภอพิมาย
ตัวเลือกที่หนึ่งพายเรือ
ตัวเลือกที่สองเป็ดย่าง
ตัวเลือกที่สามมวยไทย
ตัวเลือกที่สี่อุทยาน
ตัวเลือกที่สองครับ เป็ดย่างครับ
ผมคิดว่าเป็ดย่างเป็นของกินเลยไม่น่าอยู่ในคำขวัญครับ
ผมเลยตอบข้อนี้ครับไม่มั่นใจแต่ว่าขอให้ถูกครับ
ตัวเลือกที่สองเป็ดย่างครับ
ขอให้โชคดีนะครับลูกขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ตอนนี้เหลือสมาชิกในบ้านอีกคนเดียวก็คือคุณแม่
กันจะเลือกเรื่องไหนให้กับคุณแม่ขึ้นมาตอบครับ
คือเรื่องขนมดอกจอกและภาษาไทยระดับชั้น
ป หก ขนมดอกจอกครับ

ขอเชิญคุณแม่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ขนมดอกจอกในบ้านเนี่ยจริงแล้วใครเป็นคนทำ

เวลาที่ทำกันนะครับแม่จะช่วยในส่วนไหนบ้าง

วันนี้นะครับเกี่ยวกับขนมดอกจอกพร้อมไหมครับคุณแม่

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ถาดนะครับคุณผู้ชมครับเป็นขนมดอกจอกนะแม่เนาะ จ้ะ

จอกมีถุงพลาสติกให้นะครับแล้วก็มียางวงนะครับ
เดี๋ยวแม่จะต้องกรอกขนมบรรจุใส่ถุง
แล้วก็จะมีที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะมีฮูลาฮุกด้วยไม่นะแม่อย่าบอกนะ ว่าแม่จะเล่นฮูลาฮุกไปด้วยแล้วทำไปด้วย
ไม่นะครับ อยากได้
ช่วยไหมครับ ใครดีครับ อยากได้ กันกับพ่อจ้ะ น้องกันแล้วก็คุณพ่อครับเชิญมาเป็นผู้ช่วยคุณแม่ครับ
บ้านหลังนี้เล่นฮูลฮุกกันเก่งมากทุกคนเลยพี่การกับเราใครเก่งกว่ากัน
ผมครับ เออดีมาก ไม่มีถ่อมตัวนะครับผม ตอนนี้หน้าที่ของคุณพ่อ พ่อช่วยแม่เอาขนมใส่ถุง
ครับ ถุงนึงเนี่ยใส่สักกี่ชิ้นครับ เมื่อใส่ครบแล้วเนี่ยนะครับ สี่ค่ะ
กันจะเป็นคนเล่นฮูลฮุกไปด้วย แล้วก็รับขนมเอาไปแขวนถูกไหมลูก
ครับ เล่นไปด้วยนะครับ โจทย์สำหรับข้อนี้เป็นดังนี้ครับ
โจทย์ก็คือบรรจุขนมดอกจอกใส่ถุงจำนวนสิบถุงภายในเวลาสามนาที
การที่เอาดอกจอกใส่ถุงมันยากค่ะเพราะกลัวมันแตกแต่วันนี้
ต้องทำสิบถุงก็เร็วด้วยก็จะทำให้ได้ค่ะ
จะสู้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว

สี่แล้วครับ ส่งเลยพ่อ
ที่เราหยดได้เลยนะครับตอนนี้ เวลาของตัวเองไปแล้วสอง สี่แล้วนะครับห้าถุงแล้วนะครับครึ่งทางแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ห้าถุงสุดท้ายนะฮะ

ช่วยกันมัดแล้ว เอาละอันนี้เป็นหน้าที่ของฮูลาฮูปนะครับ เอาลูกหน้าที่ของฮูลาฮูปครับ
แล้วก็ให้แขวนมันจะได้ง่ายขึ้นมันติดลมเหรอลูก
แม่มั่นใจว่าเราทำได้ไหม ถ้าไม่เกินสามนาทีนั้น ได้ค่ะ
หมายถึงภารกิจนี้นะครับครอบครัวทำได้สำเร็จนะครับ
แล้วก็ขอให้เป็นเช่นนั้นมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงหน้ากับครอบครัวของน้องการว่าจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคต
ครอบครัวของน้องการจากจังหวัดนครราชศรีมา

พันบาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้นะครับ

ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่ง
ตู้ พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังลูกน้องการ พร้อมแล้วค่ะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องวัยพฤษเพชรสุพรรณครับ
ผมเป็นช่างไม้ตีแบบเข้าแบบ

ผมก็ช่วยนวดช่วยออกกายภาพบำบัดให้เขา

ไหนจะไปทำงานนอกบ้านไหนจะดูแลแฟนด้วยครับ

ผมก็ทนเพื่อลูกเพื่อเมียครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ปัจจุบันวัยพฤษเพชรสุพรรณอายุเท่าไหร่
ข้อสองเจ็ดสิบเก้าปีครับ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ถูกครับ
ปัจจุบันนะครับพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนะครับอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ
เกิดเมื่อวันที่แปดมีนาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวน้องการทำไปได้แล้วหนึ่งข้อ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตนะครับ
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้ครับคุณผู้ชม
จากเรื่องอำเภอพิมายครับ
ขนมดอกจอกพ่อผมอร่อยจริงครับ
ทำทีไรผมกินทีละสามสิบสี่สิบอันเลยครับ

พอทำขนมเสร็จแล้วผมก็จะขี่จักรยานไปขายกับพี่การตามหมู่บ้านครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
คำใด ไม่อยู่ในคำขวัญประจำอำเภอพิมาย

ถูก
ถูก ผิด

คือคำว่าอุทยานนะลูก
คำขวัญของอำเภอพิมายตามหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ

วันนั้นนอนตื่นขึ้นมามันชาแขนชาขา
มันชาเมื่อซีกตัวฝั่งฝั่งซ้าย
หมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
ตอนนั้นจับช้อนกินข้าวก็ไม่ได้จ้ะ
ก็รู้สึกว่าตัวเองมาเพิ่มภาระให้เขา
สำหรับข้อนี้ก็คือ
ภายในเวลาสามนาทีครับ
แม่ต๋อยทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ครับ ลุ้นไหม ลุ้นค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ตอนที่ไปแขวนแล้วผมตะโกนบอก
หยุดฮูลาฮุกลูกแล้วนางก็พยายามนะ ฮูลาฮุกไปด้วยนะครับ ครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชม
ห้าสิบสี่วินาทีครับ
ครอบครัวน้องการนะฮะจากนครราชศรีมาได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้นะครับ

กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
วันนี้เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
เหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้ลุ้นเงินแสนนะลูก
เรื่องสุดท้ายในวันนี้ครับคุณผู้ชม

ทุกวันนี้แม่ก็ทำงานหนักไม่ค่อยได้
เพราะว่ามือมันไม่ค่อยมีแรงค่ะ
ทุกวันนี้หนูก็ฝันว่าหนูอยากได้เงินไปต่อรถ

พ่อจะได้เอาไปหาปลาสะดวกค่ะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพหน้าลิงอยู่ในตำแหน่งที่เท่าใด
ขอเลือกข้อสามตำแหน่งที่สามค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ภาพหน้าลิงนะครับอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งครับ
ครอบครัวน้องการนะฮะได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก

ขอเชิญเด็กน้อยทั้งสองคนครับประจำที่ครับ

จะได้กุญแจต่อชีวิตกันคนละหนึ่งดอกเป็นสองดอกนะครับ
ตอนนี้น้องการและน้องกันนะครับ
เลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหน
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ดอกนี้มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

ไม่ออกลูกไปเลย ไม่ออกครับ เออออกแล้วลูกไปน้องกันลูก
ต่อเลยเร็วเร็วเร็วเร็ว
ไม่ออกครับลูกไป ออกแล้ว
บ

มาครับคุณผู้ชมมาลุ้นตู้โบนัสหมายเลขสี่กันก่อนนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ขอให้โชคดีนะครับจะได้หนึ่งหมื่นหรือเปล่าเอ่ย
แล้วโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ ห้าพัน
บาทครับ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ห้าพันบาทครับ

อย่างที่พ่อบอกยิงด้วยว่า
อยู่นี่นี่เองนะครับ คุณผู้ชมครับสรุปกันหน่อยนะฮะ
ในวันนี้นะครับครอบครัวของน้องการจากจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นในวันนี้ก็คือ สองหมื่นบาท
สู้ต่อไหมลูก สู้นะลูกนะต้อง กันด้วยนะลูก สู้ต่อค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นกำลังของพ่อแม่ให้ได้นะลูก
เราโตเท่าไหร่พ่อแม่ก็ยิ่งแก่ลงมากเท่านั้นนะลูก
เพราะฉะนั้นหนูจะต้องเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงเติบโตขึ้นมา
คุณผู้ชมครับครอบครัวคือสิ่งที่เป็นแรงขับเคลื่อน
ให้เราได้ฝ่าฟันวิกฤตให้ผ่านพ้นไปได้
เรามาร่วมเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับครอบครัวของน้องการ
ทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย
ขออนุญาตฝากครอบครัวของน้องการไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ขอบพระคุณล่วงหน้าครับและขอบคุณจากใจนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้
ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีแต่สิ่งที่ดีและเป็นมงคลเข้ามานะครับ
ให้คุณพระคุ้มครองขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
โมงเย็นวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปีที่แล้ววันนั้นผมขี่รถไปและรถมันข้ามเลนมาชน
ตอนนี้ผมก็ไปไหนไม่ได้รถพ่วงก็พังไปหมดแล้วไปหากินไม่ได้
กำผักชีจำนวนสามกิโลกรัมภายในเวลาสาม
ได้